เมื่อวานเนี่ยเรานำเสนอข่าวไปแล้วสำหรับพยาบาลสาวที่อยู่ในช่วงของการเดินทางท่องเที่ยวในวันหยุดปีใหม่
แล้วก็บังเอิญค่ะไปเจอนักท่องเที่ยวชาวเยอรมันที่ปั่นจักรยานแล้วก็ช็อกหมดสติไป
ก็ไปช่วยกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยในการปั๊มหัวใจจนส่งโรงพยาบาลแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยรอดชีวิตมาได้
ซึ่งนักท่องเที่ยวชาวเยอรมันก็มาขอบคุณด้วยนะคะ
รวมถึงทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็มีการส่งหนังสือเปิดผนึกเนี่ยแหละค่ะ
เป็นหนังสือจากนายแพทย์ปิยสกล สกลสัตยาธรนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ส่งหนังสือเปิดผนึกเพื่อแสดงความขอบคุณและชื่นชมในความเสียสละของนางศรีกัญญาเชื้อรบ
พยาบาลประจำโรงพยาบาลสุราชธานีที่ให้การช่วยเหลือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ปั่นจักรยานแล้วก็ช็อกหมดสติหัวใจหยุดเต้นที่บริเวณริมถนนสุราษฎร์นาสารตำบลขุนทะเลอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีค่ะ
โดยพยาบาลสาวคนนี้คุณศรีกัญญาเนี่ยขับรถผ่านกำลังไปเที่ยวช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่กับครอบครัว
เมื่อเห็นเหตุการณ์คือมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติสองคน คน หนึ่งพยุงเพื่อนมา แล้วโบกมือเรียกรถจะให้ช่วยครับอะฮะ
ก็รีบลงมานะคะแล้วก็ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วแล้วก็รีบให้การช่วยเหลือปั๊มหัวใจช่วยชีวิตอย่างสุดความสามารถ
คือไม่ทิ้งเลยคอยเรียกสตินักท่องเที่ยวตลอดแล้วก็สลับกับกู้ภัยนี่แหละค่ะช่วย กันปั๊มหัวใจก่อนที่จะเรียกรถหน่วยแพทย์พยาบาลมารับตัวส่งโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีครับ
หลังจากที่มีคนแชร์คลิปการช่วยเหลือทางโลกโซเชียลอย่างแพร่หลายนี้นะคะ ก็เลยได้มีการพูดคุยกันกับพยาบาลคนนี้ว่าเธอเป็น ใครมาจากไหน ครับ
เหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะคุณศรีกัญญาเนี่ยไม่เพียงแค่ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะบุคลากรสาธารณสุขเท่านั้นนะ
แต่ถือว่าปฏิบัติหน้าที่ในฐานะคนไทยที่เป็นเจ้าของบ้าน มีความอบอ้อมอารีต่อนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ก็ถือเป็นความภาคภูมิใจของโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี แล้วก็กระทรวงสาธารณสุข และความภาคภูมิใจของประเทศไทยด้วยค่ะ

รวมถึงยังมาชื่นชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนางศรีกัญญาในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไปด้วยค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดบอกนะคะว่าจากการสอบถามแพทย์เนี่ย
ผู้ป่วยเป็นชาวเยอรมันอายุ สี่สิบเก้า ปี อาการเบื้องต้นก็คือหมดสติและหัวใจหยุดเต้น
คาดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับหัวใจ ซึ่งก็ต้องรอผลการตรวจอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แต่ว่าขณะนี้ผู้ป่วยนั้นอาการดีขึ้นตามลำดับแล้วดื่มน้ำทานอาหารได้
คาดว่าน่าจะต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอีกประมาณ สามถึงสี่ วัน ครับ
ส่วนทางตัวของนักท่องเที่ยวเองนะคะก็เปิดใจบอกเหมือนกันว่า
ดีใจที่ได้รับการช่วยเหลือจากคนไทยขณะที่มาท่องเที่ยวแล้วก็ประสบเหตุการณ์
ขอขอบคุณนางศรีกัญญามากที่ให้การช่วยเหลือจนไม่ได้ไปท่องเที่ยวในช่วงวันหยุด
แล้วก็จะสัญญาว่าจะดูแลตัวเองและเพื่อนอย่างต่อเนื่องด้วยดีด้วยค่ะ ดีครับ